สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาอัปเดตอาการป่วยของร็อกเกอร์พี่เสกโลโซกันหน่อยนะคะ
ทางด้านคุณการวิพากรอดีตภรรยาของคุณเสกเนี่ยได้เล่าถึงอาการของพี่เสก
ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณอีฟแฟนสาวคนปัจจุบันได้เดินทางไปเยี่ยม
บอกว่าแพทย์มีการปรับยาทำให้พี่เสกมีอาการเบลออยู่บ้าง
แต่โดยรวมก็ดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นพักผ่อนมากขึ้น
ทานอาหารแล้วก็ขนมมากขึ้นนะคะ
เสกบอกด้วยว่าคุณแม่ยังไม่ต้องมาตอนนี้เพราะต้องการจะพักผ่อน
และพอทราบว่าวันพรุ่งนี้พี่การจะพาน้องกวางและน้องลอนดอนไปเยี่ยมก็ดีใจ
พี่การเชื่อว่าพี่เสกเนี่ยก็คงจะคิดถึงลูกมากนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่พี่เสกไลฟ์สดเชิญชวนให้ร่วมกันบริจาค
ตอนนี้เงินทั้งหมดได้ถูกโอนไปยังบ้านราชาวดีปากเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งคุณอีฟก็เอาหลักฐานการโอนเงินไปให้พี่เสกดูด้วย
และจะเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ให้มีคำคอรหาอีกนั่นเองนะคะ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่พี่เสกเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
น้องเสือลูกคนโตนะคะเขาบอกคุณแม่ฝากบอกคุณการวิพากรเอาไว้ว่า
ให้เอาดอกไม้เนี่ยไปเยี่ยมคุณพ่อนะคะ
ซึ่งคุณการกับคุณเสือเนี่ยเขามองผ่านกระจกมองเข้าไป
เห็นคุณเสกพยายามที่จะจัดวางดอกไม้วางตรงไหนดี
คือเหมือนแบบสนใจในดอกไม้ที่ลูกให้มา
คงจะดีใจมากที่แบบว่าลูกเนี่ยเอาดอกไม้มาให้
ลูกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันทุกวันพฤหัสบดีเนี่ย
ให้เอาดอกไม้เจ็ดดอกดอกใหญ่เลยนะเอาไปไว้ให้คุณเสก

เพราะว่าถือว่าเป็นวันเกิดคุณเสกด้วยถูกไหม
คือดอกไม้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนอะไรที่ทำให้คนเราสดชื่นได้

ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่เสกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ